คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุการณ์นี้
โอ้โหเฉาโชว์เลยเหม็นตุเลยคุณ

กลายเป็นเรื่องฮะข้าราชการโกงเงินของหลวง
ทำไมรู้ไหมคุณเห็นเงินที่กองอยู่บนโต๊ะไหมฮะ

ข้าราชการรายนี้ระดับวัฒนธรรมจังหวัด
วัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีธุยานะคุณ
คือวางแผนแบบนี้
บอกว่าจะจัดโครงการบวงสวงเทพพยดา
ผู้รักษาเครื่องเกียรติยศประกอบศพ
จะจัดขึ้นณวัดใหญ่ชัยมงคล ยี่สิบสาม สิงหาคม

งบประมาณเบิกจ่าย แปดหมื่น บาท
เอ้าเอกชนหรือว่าหน่วยงานเข้ามาประมูลได้
ทีนี้ฮะมีการวางแผนครับ
วางแผนให้หน่วยงานเอกชนนะคุณนะ

มาตั้งเรื่อง ทำงบทำโครงการไป ค่ะ อา
โดยตัววัฒนธรรมจังหวัดพระนครสิทธิยา

บอกว่าโครงการนี้งบ แปดหมื่น บาทนะ
เอาไปเอาไปทั้งงบเลย แปดหมื่น บาท
แต่จ่ายไปให้ เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท
เหลือเป็นค่าโอนค่าธรรมเนียมค่าหักภาษีณที่จ่าย
แต่สุดท้ายโครงการนี้เป็นโครงการทิพย์
โครงการหลอกไม่ได้เกิดขึ้นจริง
เงินทั้งหมดเอากลับมา เอามาใต้โต๊ะเข้ากระเป๋าฉัน อ๋อ
คุณผู้ชมแต่เรื่องนี้มีคนร้องเรียนนะ
ว่าเป็นการทุจริตเงินโครงการของสำนักงานเบิกจ่าย
ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครสิทธิยา
ตำรวจก็ต้องวางแผนในการล่อซื้อจับกลุ่มคุณ
ไปคุยกับผู้ประกอบการนะผู้ประกอบการนะ
ก็เนี่ยเบิกเงินมาจริงคุณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน
แล้วตำรวจถ่ายรูปเงินทุกใบทุกเลขเอาไว้
จนกระทั่งเงินไปอยู่ใต้โต๊ะของวัฒนธรรมจังหวัดพระนครสิทธิยา

ขอให้รื้อใต้โต๊ะออกมาเปิดลิ้นชักออกมา
เป็นเงินที่ตัวเลขตรงกับที่ตำรวจอันนี้ไว้คุณ

แสดงว่าทั้งหมดนะคุณโกงฮะ

แจ้งสิครับแจ้งข้อกล่าวหาฮะ
เพราะว่าไม่ใช่ตำรวจหน่วยเดียวนะ
แต่ทีนี้ทางคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปชนะ

สำนักงานคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตภาครัฐ
นี่รองเลขารักษาการเลขาก็ออกโรงเองเหมือนกัน
แล้วก็มีตำรวจป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ประพฤติมิชชอบหรือปปนี่เข้าจับกลุ่มเลยฮะ
จับกลุ่มนางจุรีพรอายุห้าสิบแปดปี
เป็นข้าราชการระดับสูงตำแหน่งวัฒนธรรมจังหวัดพระนครสิทธิยา
พร้อมเงินสดของกลางเลขตรงกันเป๊ะกับที่ล่อซื้อ
คุณผู้ชมหลายคนฟังข่าวคุณตกใจไหมล่ะ

สุดท้ายเอาเงินมาเก็บไว้ที่ตัวเองเข้ากระเป๋าตัวเอง

คุณผู้ชมกลายเป็นข้อหาใหญ่นะครับ
และที่สำคัญเป็นเรื่องใหญ่โกงเงินหลวงเนี่ยนะฮะ
การควบคุมตัวนางสาวนางจุรีพรมาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

เพราะเชื่อว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่โกงเงินหลวง
แต่เพื่อความเป็นธรรมจึงให้ประกันตัว
และหาหลักฐานมาต่อสู้คดี
อันนี้ก็ต้องฟังเขาด้วยนะในการต่อสู้คดี
ของวัฒนธรรมจังหวัดพระนครสิทธิยารายนี้นะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล
ตำบลคลองสวนพลูที่อำเภอพระนครสิทธิยา
เพราะอะไรคุณมันถูกระบุเป็นสารที่จัดงาน
จัดงานในโครงการบวงสวงเทพยดาผู้รักษาเครื่องเกียรติยศประกอบศพ
ที่จะจัดขึ้น ยี่สิบสาม สิงหาคม
โครงการทิพย์โครงการหลอกขึ้นมาเนี่ยงบ แปดหมื่น บาทเนี่ย
เราได้ไปสอบถามข้อมูลจากพระและชาวบ้าน
พบว่างานดังกล่าวเนี่ยไม่มี ขออภัยพบว่างานพิธีดังกล่าวเนี่ยได้มีการจัดขึ้นจริงที่วัดแห่งนี้
ซึ่งวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ขอใช้สถานที่ดำเนินการจัดงานบวงสรวง
ส่วนทางวัดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการขอจัดพิธีดังกล่าวแต่อย่างใด
คุณผู้ชมเรื่องนี้ยังคงต้องตรวจสอบต่อนะ ใช่
ว่าสรุปแล้วเนี่ย ยังไงกันแน่ ยังไงกันแน่
วัฒนธรรมจังหวัดตั้งเรื่องตั้งโครงการขึ้นมา
แต่เงิน แปดหมื่น บาทที่กลับเข้ามาอยู่ใต้โต๊ะเป็นเงินอะไร
ทอนหรือว่ายังไงหรือว่าอันนี้เป็นการจัดขึ้นจริงจัดงานขึ้นจริง

เพราะว่าอันนี้ปปทปปชตำรวจปปออกโรงเอง
อืม อะเดี๋ยวรอตามเรื่องนี้นะคะ ความคืบหน้าจะเป็นยังไงนะคะอืม ครับ